ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทางกองบังคับการปราบปราม
ร่วมกับจังหวัดอ่างทองจัดอีกหนึ่งโครงการดีขึ้น
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
นั่นก็คือโครงการจักรยานเพื่อน้องครับ
โดยนายวีรวุฒิ ปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ
เป็นประธานในการมอบรถจักรยานจำนวน เจ็ดร้อยสิบเก้า คัน

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชมพันศา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และยังเป็นการมอบภาษณะในการเดินทาง
ไปศึกษาหาความรู้ให้แก่นักเรียน

ทั้งทางด้านร่างกายและก็ทางด้านจิตใจด้วยนะครับ

เด็กก็ดีใจนะครับที่ได้รับมอบจักรยานกันแบบนี้นะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็บอกนะครับว่า
โครงการมอบจักรยานให้น้องครั้งนี้
ได้รับความร่วมมือจากพันธ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ

ที่ได้มอบรถจักรยานจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย คัน
รวมทั้งในส่วนราชการอื่น
ซึ่งรวมจำนวนจักรยานที่มอบให้เด็กเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณ
กี่คันคะ เจ็ดร้อยสิบเก้า

เพราะว่าเด็กจะได้ใช้ปั่นมาโรงเรียน
แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพร่างกายของน้องก็ดีด้วยนะครับ
แล้วก็นักเรียนเป็นนักเรียนชั้น
ประถมศึกษาในจังหวัดอ่างทองทั้งหมด
เพื่อเป็นภาษณะในการเดินทางไปโรงเรียน

ช่วยในการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับ
รวมถึงวันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันมหามงคลนะครับ
เพื่อให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ประชาชนทุกคนให้เด็กและเยาวชนทุกคน
ได้สารต่อการทำความดีรู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน
รวมทั้งมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา
และพระสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยครับ